ไปดูที่สกลนครกันหน่อยค่ะมีหญิงสาววัยสิบห้าปีคนหนึ่ง
เขาต้องออกจากโรงเรียนเพราะว่าเขาตั้งท้องนะคะแล้วก็ต้องทำงานหาเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง
สุดท้ายรายได้ไม่พอใช้ค่ะก็เลยตัดสินใจขายบริการแทนนะคะ
ก็ชวนพี่สาววัย ยี่สิบแปด ปีไปขายบริการด้วย แล้วก็โดนตำรวจจับค่ะ
หญิงสาววัย สิบห้า ปีพร้อมด้วยทนายความเข้าร้องขอความเป็นธรรมต่อสื่อมวลชน
หลังจากที่ถูกตำรวจสภเมืองสกลนครล่อซื้อบริการ แล้วก็แจ้งข้อหาค้าประเวณีค่ะ
ส่วนตัวพี่สาววัยยี่สิบแปดปีเนี่ยโดนตั้งข้อหาเป็นผู้จัดหา
หรือชักพาไปกระทำการค้าประเวณีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และชักจูงให้มีการค้ามนุษย์
ซึ่งพี่สาวเนี่ยถูกคุมตัวฝากขังอยู่ที่เรือนจำที่สกลนคร
ที่ผ่านมาญาติก็พยายามชี้แจงต่อสารแล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ในการขอประกันตัวแล้วนะคะ
แต่สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะเพราะว่ามันมีข้อหาค้ามนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้อง
โทษมันค่อนข้างหนัก ก็เลยอยากจะออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
ต่อมานายขจรศักดิ์เบญชัยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
หญิงสาววัยสิบห้าปีคนนี้เขายอมรับนะคะว่า
การค้าประเวณีมันเกิดขึ้นจริงเขายอมรับในข้อหานั้น
แต่กับพี่สาวมันไม่ใช่พี่สาวไม่ได้เป็นคนชักจูงเลย
แล้วก็ไม่ใช่บุคคลที่จัดหาให้มีการค้าประเวณีตามที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
เพราะวันที่เกิดเหตุคือ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา คนรับ คนรับโทรศัพท์ก็คือเธอเอง
คนที่ติดต่อขอซื้อบริการตกลงค่าบริการนัดแนะสถานที่ในการนัดพบทุกอย่างก็คือเธอเอง
แต่ทางผู้จ้างวานกลับบอกว่าต้องการสาวอีกหนึ่งคน
เธอก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยชวนพี่สาวให้ไปทำด้วยกันแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้
หญิงสาววัยสิบห้าปีคนนี้ก็ยังยืนยันด้วยนะคะ
ว่าเธอกับพี่สาวเนี่ยสมัครใจที่จะรับงานนี้เองไม่ได้ถูกชักจูงใดทั้งสิ้น
เคยทำด้วยกันมาแล้วสี่ถึงห้าครั้งค่ะและครั้งนี้เธอก็ยอมรับบอกว่า
เพราะว่าเธอเพิ่งจะคลอดลูกไม่มีเงินซื้อนมและผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้ลูก
เพราะว่าฐานะทางบ้านยากจนพ่อแม่ก็รับจ้างก็อยากจะหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว
สารลูกด้วยเลยตัดสินใจรับงานขายบริการแต่ก็ไม่นึกว่าจะถูกจับ
และที่คาดไม่ถึงก็คือไม่คิดว่าพี่สาวเนี่ยจะถูกตั้งข้อหานักขนาดนี้
อยากจะออกมาเปิดเผยเรื่องราวเพื่อขอให้สังคมเมตตาให้ความเป็นธรรม
ซึ่งถ้าหากบอกว่าค้ามนุษย์เนี่ยคนที่ควรจะโดนจริงต้องไม่ใช่พี่สาว
แต่ควรจะเป็นเธอเพราะเธอเป็นคนชวน
โดยเรื่องนี้เธอได้ร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องไว้เบื้องต้นแล้วนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวยังไม่ชัดเจนก็ต้องเดินหน้าร้องเรียนต่อสื่อมวลชน
เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับพี่สาวที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำด้วย